คุณเป๊กกับคุณนิวค่ะไปเที่ยวทะเลอีกแล้วค่ะ
เขามีคอนเทนต์ฮามาฝากอีกแล้วค่ะ

เจาะแจ๊ริมจอ
พูดถึงคู่เลิฟที่น่ารักของวงการ
ก็ต้องมีนิวนพัดศรกับเป๊ก
เปรมนัทอยู่ด้วยล่ะค่ะควงกัน
ไปไหนแจกความสดใสตลอด ล่าสุดทริปทะเลไม่หวาน
แต่อาจเป็นตำนานตลอดไป ก็เล่นคอนเสิร์ตกลางทะเลไปเลยค่ะ sis
เบื่อบนบกขอลงน้ำเกินต้านมากแม่
เสียงดีไม่พร่องคล่องคลอไปเลยละจ้า
One two three บอกตัวเองทุกวันให้หันไปทางอื่น
สะบัดผมด้วยอะผมยาวมาก
คุณศิลปินคะ ตอนจบขอลาวดอฟไปที่ดิ่ง
นักร้องไม่ใช่นักกายกรรมเปียงยางค่ะ

งานดีกินรวบให้คิวตัวเองร้องเองเต้นเอง
อินเนอร์นี่ชุดหางปลายาวแปดเมตรไปเลยค่ะคุณพี่
น่าเอ็นดูคุณสามีนะคะโอ้โหห่วงภรรยาซะด้วย
เขาก็รักของเขาเข้าใจใช่ไหมย่า
แต่ใดคือเสียงดีมากค่ะ